เป็นเหตุการณ์ที่ใครเห็นก็บอกโหพฤติกรรมทำไมโหดร้ายเหลือเกินนะครับ
พอกินเหล้าแสดงอาการคลุ้มคลั่งโวยวายทำร้ายร่างกายผู้อื่น
คนในชุมชนเขากลัวกันหมดแล้ว
คราวนี้ถึงคราวของน้าชายของเขาเองซึ่งสูงอายุแล้วเหมือนกัน
ปรากฏว่าถูกหลานชายคุ้มคลั่งคนนี้ทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อย

โอ้โหคุณผู้ชมฮะแค่ชกต่อยเตะกระทืบเขาไม่หนำใจ
จนเขาฟื้นขึ้นมาอีกทีนี่ครับก็ถูกล้อมหน้าล้อมหลังทั้งเตะทั้งต่อยกระชาก

แล้วก็ยังจะเอาถังไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมาทุ่มใส่เขาอีกนะฮะ
ทั้งที่จริงนี่คือน้าชายของเขานะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะในพื้นที่หมู่สี่ตำบลโคกม้า
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
ผู้ชายคนนี้สภาพเมาเหล้าเมาไม้เลยฮะ
แสดงอาการคลุ้มคลั่งโวยวายกระทืบน้าแท้ของตัวเอง
ยกถังขนาดสองร้อยลิตรทุ่มใส่ร่างทุ่มใส่ศีรษะนะครับ
นับครั้งไม่ถ้วนจริงจนน้าคุณทั้งสลบแล้ว
ฟื้นมาแล้วก็สลบต่ออีกนะครับ
คนก่อเหตุพอทำร้ายร่างกายน้าจนหนำใจแล้ว
ก็มานั่งชิวอยู่กลางถนนตรงจุดเกิดเหตุ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่ม
วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง
คุณดูสิน้าสูงวัยแล้วพยายามจะหนีนะ
เขาก็ดักหน้าดักหลังแล้วก็ยังเตะยังทุ่มเขาอีกนะฮะ
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ไปตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ

เป็นถนนสี่แยกเล็กภายในหมู่บ้าน
นี่ฮะตรงนี้เลยตรงที่กล้องวงจรปิดมันส่องไปเห็นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ถังขยะสีน้ำเงินคุณเห็นไหม
ถังนี่แหละฮะที่เอาไปทุ่มใส่ผู้สูงอายุนั่นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็ไปสอบถามชาวบ้าน
ทุกคนให้ข้อมูลเดียวกันให้ข้อมูลตรงกันเลยนะครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายตูมอายุยี่สิบเก้าปี
ชาวบ้านบอกแบบนี้นายตูมเนี่ยนิสัยอันทภาณ
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายประสงค์อายุห้าสิบหกปีแล้ว
เป็นน้าแท้ของนายตูมผู้ก่อเหตุนะครับ
คุณเนติชาวของเราต้องคุยกับชาวบ้าน

ชาวบ้านบอกก็ไม่อยากจะเปิดเผยนะ

เพราะว่าถ้านายตูมเนี่ยเมาทีไรเดี๋ยวอารวาสทุกทีนะฮะ
ชาวบ้านคนนี้เธอบอกว่าคืนนั้นเนี่ยเห็นน้าชายเนี่ย
โดนหลานก็คือนายตูมซ้อมจนสลบกลางถนน

ที่ผ่านมานายตูมก็เที่ยวหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว
ตัวเธอเองก็เคยถูกข่มขู่นะฮะ
ถูกขู่ฆ่าถูกขู่ทำร้ายร่างกายมาแล้ว

ตำรวจก็เหมือนไม่ได้ดำเนินการอะไรอย่างจริงจังนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าหากตำรวจดูข่าวนี้อยู่นะ

ช่วยเข้ามาดูแลคนในชุมชนหน่อย
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายอวยอายุสี่สิบปี
นายอวยเคยผ่านประสบการณ์ตรงโดนทำร้ายร่างกายนะคุณนะ
เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายร่างกายในวันเดียวกัน
กับที่นายตูมไปทำร้ายร่างกายน้าชายของตัวเขาเอง

พร้อมบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเขาแค่ปั่นรถจักรยาน

แต่จู่นายตูมเข้ามานี่คุณ
ถีบรถจักรยานยนต์ของเขาล้มตูมลงไปกับพื้นเลย

ก่อนจะยกรถจักรยานยนต์คุณทุ่มใส่ตัวเขา
คือนายตูมชอบเป็นคนทุ่มนะ
ทุ่มจักรยานใส่ชาวบ้านทุ่มถังขยะใส่น้าชายอะไรแบบนี้
ฮะ ทำร้ายร่างกายเราเนี่ยเขาเขายังไงต่อคุณลุง เขาก็ นั่นแหละกระทืบ
กระทืบแล้วรถทุ่ม โอ้ เอารถจักรยานเราทุ่มใส่เราอะ คุณลุงบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับตอนนี้ ยังมีแผลอยู่นะมันบวมๆใช่ไหม บวมแล้วตาบวม
อยากให้ทางกฎหมายดำเนินคดีกับเขายังไงบ้างคะเพราะเห็นว่าไม่ใช่เรารายรายรายเดียวที่โดน นั่นเลยก็เอาเต็มที่เลย
เอาเต็มที่ใช่ไหม
ทีนี้ทีมข่าวของเราคุยกับชาวบ้านแล้วนะฮะ
ก็ไปที่บ้านของนายตูม
ไปที่บ้านนายตูมแบบใจตุ้มต่อมเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่านายตูมจะเมาจะออกมาอารวาสหรือเปล่านะฮะ

หน้าบ้านก็มีขวดเหล้าตั้งกองอยู่จำนวนมากนะฮะ
สอบถามทางญาติของนายตูม
เล่าว่าปกติแล้วนายตูมอยู่ที่บ้านนี้คนเดียว

ถ้าไม่เมานะเขาสองคนน้าหลานเนี่ย
ก็คุยกันปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะฮะ
แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมานายตูมมีพฤติกรรมที่รุนแรง
เพราะเคยขู่จะทำร้ายร่างกายแม่แท้

ก็ออกไปทำงานด้วยกันที่ฟาร์มไก่แห่งหนึ่ง

ทีมข่าวของเราตามไปเจอนี่ครับ

น้าชายคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
คนที่ถูกนายตูมเอาถังขยะทุ่มใส่สองทีสามทีเนี่ยนะฮะ

ตัวผมเองกับหลานเนี่ยสนิทกันมากนะคุณนะ
นี่ยืนอยู่คู่กันเลยคุณ

คือตอนไม่กินเหล้าเขาก็ดีกันนะ

ทีนี้ครับเขาเล่าให้ฟังถึงคืนเกิดเหตุ
บอกว่าหลานขอผมไปทำงานด้วย

ก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อย

เราก็หันไปจ่อไมค์ถามนายตูม

นายตูมก็ยอมรับกับนักข่าวนะฮะว่า
วันนั้นผมดื่มเหล้าแล้วเมาจริง
แต่ภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย

ผมเองไปทำร้ายร่างกายคนในชุมชนเนี่ย
ผมก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้ทำ
ผมยกมือขอโทษสังคมต่อหน้านักข่าวได้เลย
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้หน่อยนะครับ
เขาไปชวนผมมาทำงานนี่แหละ อืมผมบอกผมบอกคิดทำมาแบบว่าทำไม่ไหวผมก็ ก็เลยอาจจะ
ก็เลยบอกบอกเขาว่าคงไม่ได้ไปหรอก
What?

ครับ ครับ ครับ ขอโทษแล้วเนาะ ก็เคลียร์กันลงตัวแล้ว ชาวบ้านคนอื่นๆก็คุยมาเหมือนกันนะพี่ก็เหมือนเคยไปทำร้ายเขาอะไรประมาณนี้ค่ะพี่

มีครับ ยังไงบ้างกลัวไหมกลัวไหม
น่ากลัว สังคมอาจจะเข้าใจผิดเราอยู่เราอยากบอกอะไรสังคมไหมตอนนี้ ก็
ขอโทษครับ
คุณผู้ชมน้าหลานเขาดีกันไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยนะ

แต่ทีนี้คุณเนติชาวนำคลิปที่นายตูมทำร้ายร่างกายน้าชาย
ตัวเองไปสอบถามตำรวจสพประโคนชัยนะ
ตำรวจก็บอกว่าจากคลิปคนที่ทำร้ายไม่ได้มาแจ้งความ
คนที่ถูกทำร้ายไม่ได้มาแจ้งความ
แต่มีชาวบ้านที่ถูกทำร้ายอีกคนมาแจ้งความเอาไว้
ซึ่งตอนนี้จะให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกนายตูมมาสอบปากคำนะครับ
และถ้าทำผิดจริงก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ส่วนที่เป็นคลิปนี้น้าของนายตูมเนี่ย
เขาไม่ได้ไปแจ้งความไม่ได้เอาเรื่องอภัยให้กันแล้วนะฮะ
ค่ะทีหลังก็ต้องเลิกดื่มเหล้าเลิกอะไรเนาะปก

และบางทีเราอาจจะจำไม่ได้ว่าเราดื่มเหล้า